อีกหนึ่งเรื่องนะโอ้โหอธิบายไม่ถูกจริง
ไม่รู้จะพูดว่าสงสารเห็นใจหรือจะยังไงดี
ว่ายังไงคือพูดแบบนี้แล้วกันว่า
มันเป็นคำพูดเป็นประโยคที่สามารถอธิบายได้หมดเลยจริงว่า
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำไมถึงทำกับฉันได้

คืออยากจะถามคำเดียวว่าเขาผิดอะไร

ทำไมต้องลากเขามากับบนถนนแบบนี้

เกิดเป็นเราแบบนี้เราไม่มีสิทธิ์ข้ามถนนเหรอ

น่าเห็นใจเหมือนกันนะ เห็นใจคุณรปภด้วยค่ะเพราะมันตัวใหญ่เหลือเกิน ก็ใช่อะ
เออแต่ตัวใหญ่จริงตัวเงินตัวทองครับคุณผู้ชมครับต้องเรียกแบบนี้เนาะ
จะได้มีโชคมีลาบกันพี่รอปภเขาคงจะกลัวแหละ
กลัวว่าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันอาจจะโดนรถชนรถเฉียวรถเหยียบเอาได้
เออมันอันตรายนะ อยู่ๆเดินข้ามถนนไปแบบนั้นเราก็มีให้ได้เห็นเยอะแล้วนะครับจริงนะ
สิ่งที่เขาทำแบบนี้อาจจะดูเหมือนไปทารุณสัตว

คุณจะให้เขาอุ้มเหรอคะ ไม่ไหวนะ ใช่ไหม โอ้ไม่เอา
ลากอย่างนี้แหละดีแล้วแต่อย่าไปทำอันตรายเขานะ
ไปปล่อยเขาสู่ที่ที่ปลอดภัยเป็นธรรมชาติของเขาดีกว่า